คุณผู้ชมสองคนถามหน่อยเวลาถ่ายรูปเนี่ย

ต้องวิวดี

เวลาไปร้านคาเฟ่ก็เลือกแบบของสวยละกัน

แต่ขอให้เปลี่ยนความคิดนะคะ
ถ้าเราหน้าตาสวยเนี่ยฉากหลังจะเป็นยังไง

มาดูแล้วกันนะคะเหมือนสาวในวงการบันเทิงเลยค่ะ

รูปเดียวเลยค่ะอยู่รูปนี้เลยค่ะ

สวยผมสวยเสื้อผ้าสวยค่ะ
แต่อยากให้คุณผู้ชมนะโฟกัสฉากหลังนิดนึง

ทำไมมันลุงรังฉากมงฉากไม้อุปกรณ์กล้องต่าง
ไม่สามารถทำลายความสวยพี่อ้ำได้เลยค่ะ

มันลอยเด่นกว่าฉากเลย

เออความแฟชั่นมาเต็มแล้วพี่อ้ำคือสวยจัด

นี่ฉันลืมอายุไปแล้วนะไม่ต้องพูดถึงเรื่องอายุแล้วนะของพี่อ้ำเออค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งตัวแม่นะคะที่สวยแพงไม่แคร์แบล็คกาว
ก็คือรูปนี้เลยคุณแม่ชมพู่

ใช่ค่าอิดเอยค่ะปูนเอย

นี่แม่ชมแฟชั่นสักหน่อยจัดเต็มตั้งแต่หัวจะหลดเท้า
โฟกัสกระเป๋าหนังของแม่นะคะความแพงโอ้สุดลูกหูลูกตาไปเลยจ้ะ
ส่วนโลเคชั่นถ่ายรูปนั้นโอ้โหความปัง
ไซส์งานก่อสร้างทั้งอิดทั้งปูนมาครบ
แต่ยอมรับเลยนะคะเป็นภาพที่ออกมามันสวยนะมันอาร์ตนะ
มันแบบคูล คนเขาคูลๆก็โพสต์กัน ค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวบ่ายๆเนี้ยเอามั่ง
ฟิศเราเนี่ยสร้างไม่เสร็จสักทีหลายปีแล้วนะ
ภาพอะคูลแต่อากาศอะร้อนมากเลย แตกเลยแม่
เออนะคะขอปิดท้ายนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
สาวสวยเจ้าแม่แฟชั่นค่ะใหม่ดาวิกา โอ้ยเอวน้องนาง
นี้ของเธอนะคะเสื้อตัวจิ๋วมากเลยตามสไตล์
แต่คนอะไรถ่ายรูปกับกลาวแขวนผ้าเออยังสวยนะ
งงไหมงงเหมือนกันนะคะ
แล้วไม่ใช่ราวสวยหรูอะไรด้วยเป็นราวแบบโครงเหล็กแบบง่ายเลย

เดี๋ยวจบรายการค่ะพวกเราจะลองไปหามุมยุ่งนะรุงรัง
มาถ่ายกันบ้างดีกว่าโลเคชั่นหนึ่งคือหน้าออฟฟิศก่อน
เดี๋ยวให้เชอรี่ปีนรถแบ็คโฮลขึ้นไป

เนี่ยอะไรดีก็ส่งให้เชอรี่ไปตลอด เอาให้มันสุดไปเลย
เอาจริงคุณผู้ชมถ้าเรามั่นใจฉากหลังแค่ไหนยุ่งเหยิงแค่ไหนเราก็สวย
นี่ความสวยความปังผ่านไปแล้ว